คุณผู้ชมครับมีเรื่องที่รัฐบาลไทย
จะต้องชี้แจงต่อทั่วโลกเหมือนกันนะครับ

เพราะว่าที่จีนมีข่าวลือออกมาเมื่อสองวันก่อน
โดยเฉพาะเมื่อวานลือหนักกันเลยนะครับ
บอกว่ารัฐบาลไทยทำสัญญาขายยางพารา
สต๊อกของรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว

ส่งผลต่อตลาดซื้อขายยางพารา
และส่งผลให้ราคายางในไทยลดลงทันที
เรื่องนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
และสหกรณ์นายกฤษฎาบุญราช

แจ้งทูตเกษตรที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮและโตเกียว

ในตลาดซื้อขายยางล่วงหน้าที่เซี่ยงไฮ
ว่ารัฐบาลได้ทำสัญญาขายยางในสต๊อกในประเทศไทยแล้ว
ทำให้ราคายางลดลงนั้นนะครับ
ขอให้ช่วยชี้แจงด้วยว่ารัฐบาลไทย
โดยการยางแห่งประเทศไทยขอยืนยันว่า
ไม่ได้ทำสัญญาขายยางพาราในสต๊อกแต่อย่างใด
ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือในอนาคตนะครับ
โดยการสั่งการด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรครั้งนี้
จากพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ว่ารัฐบาลกำลังทำสัญญาขายยางพาราในสต๊อกนะครับ
ก็ส่งผลให้ราคายางในประเทศไทยลดลงทันที
ดังนั้นจึงขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันชี้แจงถึงเรื่องนี้

ยางแผ่นดิบอยู่ที่ สี่สิบห้าบาท สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม
ยางแผ่นรมควันชั้นสามอยู่ที่ สี่สิบแปดบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ
ส่วนเรื่องของการจำกัดการส่งออกยางสามประเทศ
คือไทยมาเลเซียและอินโดนีเซียในรอบใหม่นั้น
ก็จะต้องไปคุยกันก่อนยังไม่ได้ตกลงกันแต่อย่างใดนะครับ
โดยที่ฝ่ายเทคนิคของสามประเทศจะคุยกันในรายละเอียดอีกครั้ง
ในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ที่ประเทศไทย
แต่มีความเห็นพ้องกันเรื่องของการเพิ่มใช้ยางในประเทศมากขึ้น
รวมถึงเรื่องของการลดพื้นที่ปลูกยางนะครับ
นี่คือการแก้ปัญหาเรื่องของยางพารานะครับ
งั้นจะตกอกตกใจราคายางในบ้านเราจะตกต่ำลงไปอีกนะครับ